คุณผู้ชมดูเวลาตอนนี้เนี่ยจะเที่ยงแล้วบางคนกำลังทานข้าวอยู่
เมนูแต่ละคนอะไรบ้างนี่ฉันพูดชื่อเมนูนี้ก่อน
ข้าวผัดหมูห้าชั้นกรุบกรอบไข่ข้น ห้าชั้นเลยไม่ใช่สามชั้น ห้าชั้นเลยเหรอ
แล้วมีไข่ข้นอีก ทีนี้ค่ะลูกค้าสาวคนนี้เลยตัดสินใจสั่ง อ่าฮะ
แต่พอเธอเปิดกล่องมาคุณผู้ชมดูภาพ
ไม่ใช่ไข่ข้างบนนะไอ้ไข่ข้างบนที่เห็นนั่นน่ะมันสุก
แต่เห็นไหมขาวตรงนี้

เพราะว่าเธอบอกว่าเอ้ยนี่มันไข่ข้นเหรอ

เนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็เอารูปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล
เธอเขียนโพสต์บอกว่าค่อนข้างช็อกกับร้านข้าวผัดปู
เธอก็บอกนะเป็นร้านชื่อดังย่านปฏิพัฒน์
เมนูที่สั่งไปเนี่ยคือข้าวผัดหมูห้าชั้นกรุบกรอบไข่ข้น
มีใครอธิบายได้บ้างไหมว่านี่คือไข่ข้นเวอร์ชั่นไหน
แล้วเขาก็ตำหนิไงบอกว่านอกจากระบบการจัดการเวลาของทางร้านจะนานมากๆแล้วเนี่ย
พอเปิดกล่องมาเจอแบบนี้โอ้โหไม่คาดคิดเลย
แล้วล่าสุดเนี่ยนะทางร้านเนี่ยแจ้งมาว่า
ไข่ที่เราได้มาคือไข่ออนเซ็นของทางร้าน
ผ่านการลวกทุกเช้า นี่ค่ะแล้ว เธอก็บอกว่าเธอตกใจอะ ครับ
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เธออัปเดตเนี่ยนะคะ
หรือเป็นสูตรของร้านเหรอสูตรเขาเป็นอย่างนั้นเหรอ?
ไม่รู้เออเพราะว่าเธอก็อึ้งเหมือนกันกับคำตอบของที่ร้านเพราะว่าเธอโพสต์บอกว่าว้าวซ่ามาก
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะไปที่ร้านอาหาร
เจ้าของเมนูข้าวผัดหมูห้าชั้นกรุบกรอบอยู่แถวถนนประดิพัฒน์ไง
แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยนะก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าเรื่องที่มีการโพสต์เนี่ยนะ

คือลูกค้าเนี่ยสั่งเมนูอาหารผ่านทางแอปมาแล้วสั่งมาหลายเมนู
หนึ่งในนั้นเนี่ยมันมีเมนูข้าวผัดหมูห้าชั้นกรุบกรอบไข่ข้น
แล้วก็มีเมนูข้าวผัดหมูห้าชั้นกรุบกรอบไข่ดาวสุก
แต่ทีนี้หน้าจอแอปที่ร้านได้รับเนี่ยมันแสดงเมนูไข่ดาวสุกกับไข่ออนเซน

เพราะฉะนั้นภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านบนจะเห็นไหมว่ามันเป็นไข่สุก
แต่ว่าไอ้ด้านล่างตรงนี้แม่ครัวเขาบอกว่ามันเป็นไข่ออนเซน
ไข่ออนเซ็นที่เราเคยสั่งกินกินมันก็ไม่ได้ลักษณะนี้นะ
คือมันจะเหมือนสุกกว่านี้นิดนึง
ใช่มันจะมีความเป็นสีขาวไม่ใสแบบนี้

เออ แต่อันนี้มันมันใสเกินไปไงคุณ

ร้านบอกแบบนี้บอกว่าจริงมันคือไข่ออนเซน

จะทำให้น้ำที่มันอยู่ในไข่จริงคือมันซึมไปกับข้าว

บอกว่าเอาจริงมันเกี่ยวกับกระบวนการขนส่งด้วยแหละ
ทำให้หน้าตาเมนูอาหารมันก็เลยออกมาแบบนี้
แต่ว่าทางร้านบอกนะว่าทานได้ทานได้จริง
ขอโทษละกันที่ทำเมนูอาหารผิด

เบื้องต้นเนี่ยทักแชทไปไปขอโทษกับลูกค้าแล้ว

เอาฟังเจ้าของร้านหน่อยนะคะ จริงๆแล้วโดยหลักอะไข่ออนเซ็นก็จะใส่กับพวกก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะต้มยำหรืออะไรแบบนี้ใช่
ร้านเนี่ยมีออเดอร์แปลกๆเข้ามาเยอะ อ่า บางทีลูกค้าสั่งอะไรมาเราก็จะใส่ให้ไปแบบนั้นเลย พอเห็นออเดอร์นี้ปุ๊บเป็นข้าวผัดหมูกรอบใส่ทั้งไข่ดาวและไข่ออนเซน เราก็เลยตอกลงไปในข้าวให้ลูกค้า ซึ่งพอเกิดการขนส่งและระยะ
เวลาในการทำอาหารพอไปถึงมือลูกค้าเนี่ยมันก็เลยทำให้ไข่ออนเซ็น
เหลือแต่ไข่ขาวไข่แดงก็ซึมเข้าไปในข้าวแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไร
แล้วก็อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิด เป็นอย่างอื่นไป
คือแม่ครัวเขาบอ กว่าไม่ได้ สังเกต ไง จริงๆแล้วโดยหลัก
ว่าลูกค้าเลือกเพิ่มท็อปปิ้งเมนูไหน
คือเวลาที่เลือกเนี่ยเมนูนั้นมันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือเข้ม
ส่วนไอ้ท็อปปิ้งที่ไม่ได้เลือกเนี่ยมันจะมีตัวหนังสืออ่อน
ทีนี้ก็เข้าใจผิดว่าลูกค้าเลิกเพิ่มออนเซน
กับไข่ดาวสุกในกล่องเดียวกันแล้วก็ขอโทษลูกค้า
แต่ดิฉันว่าประเด็นมันอยู่ที่ความสงสัยว่านั่นมันคือออนเซ็นจริงเหรอ
ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่เมนูนะประเด็นอยู่ที่ไข่ออนเซ็นนะฮะ
และอย่างผมเห็นลายร้านนะอันนี้แนะนำไว้เลย
หลายล้านพอสั่งไข่ออนเซ็นกลับบ้าน
เขาจะแยกใส่ถ้วยเล็กให้

เรื่องไข่ แดงเนี่ย มันซึมไปในข้าวแล้วก็เหลือแต่ ไข่ขาวแบบนี้ ค่ะ มัน ซึมอะไรเออ คือถ้า เป็นไข่ข้นเนี่ยโปะหน้าข้าวได้แต่ถ้าไข่ออนเซนเนี่ยต้องแยกใส่ถ้วยเล็กๆแล้วก็ปิดฝามาให้ดีๆเนี่ยเนี่ยถ้าเอาไปโปะไว้แบบนี้ ใช่
แล้วส่งไปถึงบ้านมันจะกินไม่ได้
ถ้านี่ที่เขาทำให้ดูว่ามันเป็นไข่ออนเซนแบบนี้หน้าตามันก็น่าทานนะถ้าไปทานที่
ร้านก็หน้าตาน่าทานแต่ถ้ามันไหลย้อยอะไรแบบนี้

เป็นน้ำใสมันก็ไม่น่าทานแล้ว แยก ดีกว่า ใช่ ค่ะ
เออก็จะได้จบปัญหานะแต่เอาจริง
ถามว่าลูกค้าผู้หญิงคนนี้เขาติดใจอะไรไหม
เพราะว่าทีมข่าวติดต่อไปทางโพสต์
เขาบอกว่าเจ้าของร้านก็ติดต่อมาขอโทษเรียบร้อยแล้ว

แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้จบแล้วนะคะ
อย่าไปราดแบบนี้นะมันไหลมันไหลฮะ